ข่าวแรกนะคะเป็นหน้าหนึ่งนี่เลยค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ

สำนึกผิด ฮัทเดอะสตาร์สำนึกผิดขอโทษนะฮะขอโทษขอโทษ คุณฮัท
ขอโทษทุกคนที่ที่นี่หน้าเขาหน้าเขาชุบ
สรุปเมื่อวานนี้คุณฮัทที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวก่อนไปเชียงรายใช่ไหมเชียงรายค่ะ

สรุปแล้วเขาเดินทางไปเชียงรายเนี่ย
เพื่อที่จะไปลบไอ้สิ่งที่เขาไปเขียนเอาไว้

ว่านักแสดงนักแสดงหนุ่มนักร้องหนุ่มคนนี้เล่นเรื่องแม่เบี้ย
ได้ไปเขียนชื่อและนามสกุลจริง

คนที่คนที่โพสต์อีกคนนึงคือคุณชูเวทอินเทพนะฮะ
คนนี้ก็บอกว่าพอโพสต์ไปแล้วก็ตำหนิการกระทำของคุณฮัทเนี่ย
ก็มีปรากฏชายคนนึงโทรมาแล้วอ้างว่าเป็นดาราคนนั้น
แล้วบอกว่าอยากลองใช่ไหมอยากลองดีใช่ไหม

แล้วก็ไม่รู้ใครทำใครโทรไปอ้างแบบนั้น คงเพลิน แค่คัน
แค่ฉันไปลวนลามมันมันก็ตัวสั่นแล้วอะ

ฉันขอกลับมาเรื่องเธอไปลวนลามเขาทำไม

ไม่ได้ว่าจะคิดอะไรอย่างนี้คิดไหม

บอกว่าพอวันที่ยี่สิบสองเมื่อวาน

ว่าทำให้เกิดเรื่องราว นั่นไงตัวนี้จะเดินทางไปเชียง อืม
ก็ไปจริงนะคะซึ่งคุณชูเวทที่บอกว่ามีคนขู่ไป
น้องฮัทก็บอกว่าเขาก็ขอโทรไปขอโทษแล้ว จริง อ๋อซึ่งเขาโทรไปจริง ๆแสดงว่าสิ่งที่ฉันเห็น ตอนนั้นโกรธไงคงคิดว่าโดนเขาอาจจะรู้สึกตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเองผิดตอนแรก
แล้วจนกระทั่งคนมาอธิบายว่าน้องขับมันไม่ได้
อันนี้มันคือผิดผิดทั้งกฎหมายและผิดทั้ง

วันนี้ได้เดินทางไปแล้วนะครับผู้จัดการบอกว่าเมื่อวันเมื่อตอนที่ตอนเจ็ดโมง
น้องฮัทเดินทางไปแล้วแล้วถึงตรงภูชีดาวประมาณเก้าโมงครึ่ง
และได้มอบไฟล์ภาพทั้งหมดที่ถ่ายตอนที่ไปเที่ยวนั้น
ให้กับทางผู้ใหญ่บ้านเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์ต่อไป

ฮัทตั้งใจอยากจะไปเสนอไอเดียสร้างหลักกิโลขึ้นมาต่างหาก

จริงแต่อันนี้เด็ดจริง

ไหนทุกคนก็คงอยากทำแบบนี้หรือเปล่า
เหมือนกับเราไปเกาหลีเราจะต้องไปเอากุญแจไปล็อก

จนทุกวันนี้ตึกจะถล่มมาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าหนักเกินแล้ว

หล่นลงไปโดนหัวใครมั่งก็ไม่รู้
เหมือนเอาเขียนบนกระดาษแล้วแปะสักที่นึง
แต่อย่าไปทำหลักกิโลเลยเพราะมันจะเยอะไปนะน้อง

ไม่ทำเป็นหลักกิโลใหญ่เลย

ไม่เขียนที่ที่ไม่ห้ามชอบเขียนที่ต้องห้าม

เมื่อก่อนเราคิดอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
พี่เข้าใจกันแล้ว ทุกวันนี้คนเราอะ
คนเรามันมี สมัย ไอ้พวกที่แบบว่าอย่างนั้นน่ะ ทีมงานเราบอกเขียนในห้องน้ำ

ว่า อ๋อใช่มันรักธรรมชาติมากขึ้นว่ะพี่
ถ้าสมมุติมีที่เหมือนไอ้พวกที่ชอบเพ้นท์

เราจะไม่เห็นเป็นแบบโอ้โหที่หมาเยี่ยว
ที่อะไรนึกออกไหมเมื่อก่อนเราจะเห็นเต็มไปหมด

เวลาไปไหนเนี่ยเขียนแล้วมันมีอยู่อันหนึ่งสองอัน
แต่เมื่อก่อนคนในเมืองไทยมีเรือนแสนนะท่านผู้ชมค่ะ

จิตสำนึกสร้างจิตสำนึกได้เปลี่ยนไป
รักษาความสะอาดคือเวลาทิ้งเนี่ยจะมีคนกล้าไปพูดแล้วเก็บ
เก็บนะคะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะกลัว

คนไม่กล้าทำเลวกันเยอะขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนมีกล้อง
ทุกคนพร้อมจะแชร์ ทุกคนเหมือนเมื่อวานนี้ที่คนแชร์กันอะเรื่องฆ่าแมวอะเห็นไหม ดูสิ เดียวไปจับแมวออก เฮ้ยน่ากลัวมาก แป๊บเดียวจับตัวได้
แล้วอะคือทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนที่เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นคนที่อยู่ในสื่อ แป๊บเดียวจริงๆคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราคุณ
ไม่ต้องเป็น somebody คุณทุกคนคือ somebody หมดทุกคนเสมอภาคกันหมด ฝรั่งนะชอบโชว์เกรียนนะฝรั่งเนี่ยคือคือโลกของคือสังคมเขามันเครียดไงพอโชว์ความดีไม่ได้โชว์ความความเกรียนโชว์ความแบบความโหดร้ายแทนแล้วก็โดนเหมือนกันของเรานี่ของของเราแคบกว่าฝรั่งเจอง่ายกว่า